เอ้า พวกที่ชอบสายกินของดิบซอยจุต่างๆดูตรงนี้หน่อย
คือพญาติเนี่ยคุณคิดว่าจะยาวได้สักเท่าไหร่ ถ้ามันอยู่ในตัวเรา
นี่ออกมาจากตัวคนนะพญาติตัวตืดนะฮะ
ออกมาจากร่างกายของมนุษย์ ออกมาทางจมูกใช่ป่ะคะ
และได้รับการยืนยันว่าจากทางพยาบาลแล้วก็หมอที่ช่วยรักษานะฮะ
ดึงออกมาทางจมูก ขนลุกมากเลยอะ
ยาวทั้งหมดเนี่ยเกือบสองเมตรนะคือหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร

ผมว่าเกือบร้อยแปดสิบแต่อันนี้ ยาวผมหน่อยเดียวสองสอง
น่ากลัวมากมันเข้าไปอยู่ตรงไหนเนี่ย

ยาวไหมล่ะนี่ ยาวเหยียดเลยล่ะเอางี้
บอกเป็นอุทาหรณ์สายชอบกินของดิบ
ชาวเน็ตนี้ถึงกับสยองนะฮะ ขนลุกเลยทีเดียว
นี่เอากระดาษทิชชู่มาเรียงต่อกันแปดแผ่นนะฮะ ค่ะ
เพื่อจะวางพญาติตัวตืด
เจ้าของคลิปเนี่ยพยาบาลท่านนี้บอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกับคนไข้ผู้ป่วยที่โรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดสกลนคร คนไข้เนี่ยเป็นผู้ชายนะฮะ อืม
เป็นคุณตาและอายุ แปดสิบห้า ปี มารักษาอาการด้วยอาการอาเจียนมีเลือดปน
แพทย์ก็เลยต้องใส่สายสวนจากทางจมูกเนี่ยลงไปตรวจสอบที่กระเพาะอาหาร

คุณอรัชพร ตอนที่ดูดสวนล้างเลือดนะจากกระเพาะเนี่ยนะ
คือมันต้องแห่สายไงสายสวนเนี่ย
พอแห่สายเข้าไปทางจมูกนะฮะสายมันตัน
ปกติมันจะแห่แล้วก็สอดเข้าไปเรื่อยใช่ไหม จาก จมูกไปถึงกระเพาะ ใช่ ค่ะ
สายมันตัน หมอกับพยาบาลก็วินิจฉัยกันว่าเอ๊ะ
หรือว่าจะริ่มเลือดอุดตัน
กำลังดึงสายออกมาเพื่อเดี๋ยวจะใส่สายใหม่ ค่ะ
ตอนที่ดึงออกมาเนี่ยถึงกับตะลึงนะฮะเพราะมีพญาติเนี่ยมันถูกดูดแล้วมันติดสวนออกมาพร้อมกับสายด้วย
ว้ายโอ้ยคนลุก ก็เลยดึงสายออกมาดึงดึงดึงดึงดึงออกมา
อันนี้ไม่สายแล้วต้องใช้คำว่าสาวแล้วล่ะ เนี่ยฮะ
พญาติตัวตืดนะฮะ พอพ้นออกมาเนี่ยจากจมูกคนไข้เนี่ย
โหโล่งจมูกเหลือเกินหนูเอ้ย โอ้ยตายแล้วคุณตาค่ะ
ไม่รู้ไปขดอยู่ตรงไหนบ้างอะ นี่มันขาดกลางหรือเปล่า อุ้ยพี่อุ๋ย สยองนะ นี่โอ้นี่ถ้าเกิดขาดสักท่อนหนึ่งนี่ แต่คุณหมอบอกยากเลย
แต่คุณหมอบอกไม่ไม่ขาดอะครบถ้วน มันดึงมา หัวท้ายมาครบ อืม
มาพร้อมกับสายสวนนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ พอพญาติถูกดูดติดออกมาเนี่ย
แล้วดึงออกมาจนหมดเนี่ยก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ
จากการซักประวัติของคนไข้นะครับคนไข้บอกว่าชอบทานอาหารดิบทุกชนิด
เพราะมันหวานอร่อยอ่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนกันนะครับ
ว่าต้องระวังหน่อยนะของดิบนะพญาติมันปนเปื้อนมานะฮะหมอก๊อฟครับ
นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่ มีติ๊กต๊อกด้วย
คุณหมอก๊อฟบอกว่าอย่างนี้ฮะพญาติที่พบในตัวคนไข้อย่างที่เป็นข่าวเนี่ย
คือพญาติตัวตืดพญาติตัวตืดมันฝังตัวเจริญเติบโตในเนื้อสัตว์ดิบ
พอคนกินเข้าไปพญาติมันก็จะไปโตในตัวคน มันจะฝังเขี้ยวเกาะอยู่ที่ลำไส้คน
พยาธิตัวตืดถ้าเป็นในส่วนของหมูนะคุณรัชพร พยาธิตัวตืดหมูมันยาวได้ถึง สองถึงสี่ เมตร ค่ะ
ที่เจอของคุณตานี่ร้อยแปดสิบเซนติเมตร ยังไม่ถึงสองเมตรเลย ค่ะ อ่า
ถ้าพญาติตัวตืดวัว ยาวได้ห้าถึงสิบเมตร ลำไส้มนุษย์ถ้าเป็นผู้ใหญ่โตแล้ว ยาวได้เก้าเมตร
เท่ากับว่าถ้าเรากินของดิบเข้าไปแล้วพญาติไปฝังอยู่ที่ลำไส้เราเนี่ย
แล้วมันเจริญเติบโตนะมันยาวได้กว่าลำไส้คนอะ
ก็ถ้าเรายาวได้ถึงเก้าเมตรแต่มันไปถึงสิบเลยอะ
ที่สำคัญพญาติตัวตืดมันมีอายุยืนยาวอยู่ในร่างกายเราถึงสามสิบปี
ตายแล้วเราจะตายไปพร้อมกันไม่ได้นะคะ
เวลามันออกฤทธิ์ท่านจะท้องอืดอาหารไม่ย่อยเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน
ตัวซีดเกิดภาวะโลหิตจาง
เขาบอกว่าพยาธิตัวตืดเนี่ยสามารถอยู่ในลำไส้ได้ยาวนานถึง สามสิบ ปีเลยนะ
แล้วก็สามารถใช้เข้าสู่กระแสเลือดได้ ก็เป็นถุงตืดตามกล้ามเนื้อตามร่างกาย
เหมือนกับตืดหมูตืดวัวที่บอกไปเมื่อสักครู่ แล้วร้ายแรงไปกว่านั้นนะครับ
ก็จะเป็นก้อนที่เคลื่อนตัวได้ด้วยตามผิวหนังต่างๆแต่ตืดหมูนี่ร้ายกว่านะ
เพราะตืดหมูนี่สามารถไปเกิดโรคพยาธิในสมองได้ เพราะนั้นเน้นเลยนะครับว่าการทานอาหารเนี่ย
ต้องปรุงให้สุกปรุงให้สะอาดแล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ
ก่อนจะไปรับประทานอาหารครับเพื่อป้องกันโรคพยาธิครับ
ปรุงให้สุกนะฮะกินร้อนนะล้างมือให้สะอาดอาการดูยังไงใช่ไหมใช่
คือถ้าเป็นแบบเป็นบ่อยไม่หายสักทีเนี่ย อาหารมาย่อยท้องอืดเนี่ยเป็น
ท้องอืดอาหารไม่ย่อยเบื่ออาหารอาจจะต้องถ่ายพญาติลองถ่ายพญาติดูก่อน
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคลื่นไส้อาเจียน หาวน้ำตาไหลอันนี้หมอปลาแล้ว
พญาติเหรอ แกเป็นบ่อยเหลือเกิน